มาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับคนในสังคมอยู่
นั่นก็คือกรณีที่นายธวัชชัยอนุกูล
ผู้ต้องหาในคดีทุจริตเกี่ยวข้องกับการ
ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินในพื้นที่ภูเก็ตและพังงา
รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมยืนยันนะครับว่าถ้าเรื่องนี้
เจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องและกระทำความผิด
จะไม่ปกป้องอย่างแน่นอน
ด้านตำรวจก็ขอเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน
ในการที่จะคลี่คลายและสรุปสำนวนคดีนี้ครับ
นายชยพลหวานเฉเอมเจ้าหน้าที่คดีพิเศษ

และพันธุ์ตำรวจโทไพโรธลาวรัตนานุรักษ์

เดินทางให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
โดยใช้เวลาสอบปากคำนานกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกคมศักดิ์สุมังเกษตร
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
เจ้าหน้าที่ทั้งสองให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ซึ่งคดีก็มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบ
รอพยานเข้าให้ปากคำอีก หนึ่งถึงสอง ปาก
คาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ภายใน สามสิบ วันครับ
ขณะที่พลเอกภัยบุญคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยืนยันว่าจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิด
หากสอบสวนแล้วพบว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องเอาผิดทั้งทางวินัยและอาญา
ขณะเดียวกันส่วนตัวอยากให้เรื่องดังกล่าวนั้นได้ข้อยุติโดยเร็ว
เนื่องจากเห็นใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
และในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมกับอายการจะเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง

ซึ่งนายชัยนรงค์อนุกูลนะครับน้องชายของผู้เสียชีวิต
ยืนยันว่าจะขอเดินทางไปร่วมสังเกตการณ์ในขั้นตอนดังกล่าวด้วยครับ